บายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเราอยู่กับเจ้าของเพลงมีแฟนหรือยังจ้าสวัสดีค่ะ

พี่บุ๋มจีรักรักการดีนั่นเองนะคะ
มีแฟนหรือยังจ๊ะ เป็นแฟนฉันเอามา มีแฟนหรือยังจ๊ะ เป็นแฟนฉันดีนะ
กลับมาเมืองไทยครั้งนี้ให้บันเทิงไทยรัฐของเรามาเยี่ยมถึงบ้านเลย
เล่าก่อนนะคะตามคอนเซ็ปต์สบายดีหรือเปล่า
อย่างที่ทราบใครติดตามข่าวพี่บุ๋มนี่อยู่อเมริกา สิบหก ปีเลย

เรียน grooming ตัดขนสุนัขแมว เนี่ย สิบหก ปีที่ทำงานอยู่ที่นั่น ค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะชีวิตอยู่ที่นู่น

ก็ดูสิดูสิ สวยโอ้

พี่บุ๋มพูดอายุได้เลยไม่ต้องอายใคร

คือมันมีจุดเปลี่ยนจากที่เป็นนักร้องดังมากยุคนั้น

ทำไมถึงไปเมืองอเมริกาคะพี่ อ่า อาจจะเป็นว่าพี่รู้สึกอิ่มตัว นะคะ มาทำทุกอาชีพในวงการแล้ว แล้วก็มีชื่อเสียงพอสมควร ค่ะ
แล้วพี่อยากทำตามความฝันของพี่
พี่อยากไปเรียนต่อเมืองนอก ใช่ไหมคะ อืม

และอยากเดินทางท่องเที่ยวทั่ว โลก ค่ะ
นี่คือความฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในยุคนู้น
แล้วก็ล่าสุดพี่บุ๋มแอบมีลูกแล้วก็ไม่บอกค่ะ
มีเป็นหลายก้อนเลยพี่บุ๋ม
อันนี้คือธุรกิจใหม่ล่าสุดของพี่ สาวของ เรา ใช่ แล้ว

อะไรเงี้ยเกี่ยวกับ บำรุงผิวใช่ไหมคะเพราะมีตัว ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็แต่ต้องเก๋บุ๋มตีรักต้องชิค

ทุกคนตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไปทุกเพศ

ใช้ได้กันทุกคนไม่ว่าชายหญิงหรือเพศที่สาม ค่ะ

หรืออย่างพี่เพราะพี่ถือว่าพี่ก็เพศที่สามเหมือนกัน

ชีวิตนะคะ คือแบบพี่บุ๋มมันมีเคล็ดลับอะไรในความสำเร็จของพี่บุ๋มอะคะ

หนึ่งนะคะ ความมุมานะอุตสาหะ นะคะ อืม
พี่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ

พี่รู้พี่ไม่ได้คนสวยเลิศเลอมาจากไหน

แต่สิ่งหนึ่งที่พี่มีคือความตั้งใจค่ะ คือ
และพี่เป็นคนที่วางแผนอนาคตล่วงหน้า ห้า ปี สิบ ปี
พี่จะทำอะไรเนี่ยพี่คิดก่อนพี่วางแผนก่อนนะคะ
และเดินทางเดินทางตามจุดนั้น
แล้วพี่คริสจะกลับเข้ามาในวงการไหมคะ

สัมภาษณ์อยู่ แล้วก็โฆษณาอยู่
อย่างเดียวที่พี่ยังไม่รับคือพวกการแสดง

คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าอยู่เมืองนอกเนี่ย
มีเด็กอายุยี่สิบกว่ามาจีบด้วยรวยหล่อ
ทำไมไม่ยอมมีแฟนอะพี่บุ๋มหนูงงมาก
อันนี้ไม่ได้ต่อ ต้านใครอ่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นตัวตนของพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ยคุณอยู่กับบุ๋มไม่ได้ และ คนที่มาอยู่กับพี่ต้องเก่งกว่าพี่ อัน นี้ความเห็นส่วนตัว ค่ะอ๋อ
และที่สำคัญบุ๋มยังสาวยังสวยอยู่
ยังดูเด็กกว่า คนรุ่นเดียวกันนะคะ ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อผู้ชายอะดูแก่กว่าพี่ดูไม่ดีอะ

อันนี้สำคัญ กอดไม่ลง จริงๆ เรียกว่า
เห็นไหมกฎเกณฑ์เยอะแล้วจะหาได้ไหมคะ

วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนางพญาม้าเปกัสซัสคนนี้เลยนะคะ

พี่ทำตัวเป็นกบหูหนวกค่ะ
พี่มีเป้าหมายของพี่ พี่จะทำอะไร
พี่เดินหน้าลูกเดียว พี่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่